ส่วนเหตุการณ์ที่มีนักเรียนช่างกลไล่ยิงกันจนมีคู่อริเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ล่าสุดญาติก็เดินทางไปรับศพด้วยความโศกเศร้า
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีเองตำรวจเนี่ยตอนนี้รู้ตัวแล้ว
สำหรับกลุ่มที่ก่อเหตุเตรียมออกหมายจับในเร็วๆนี้ค่ะ
จากเหตุการณ์นักเรียนช่างกลนะคะใช้มีดเนี่ยมาไล่ฟันกัน
ย่านคลองสามวาที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ภาพวงจรปิดแล้วก็คลิปจากคนขับรถที่อยู่ในเหตุการณ์
เนี่ยค่ะบริเวณสามแยกถนนนิมิตรใหม่ตัดถนนหทัยมิตร
เห็นไหมคะจับภาพเอาไว้ได้เป็นกลุ่มคนตะลุมบอลกัน
จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนายปิยพงศรีนรจันทร์
หรือว่าบาทอายุสิบเก้าปี เป็นนักเรียนช่างไฟฟ้านะคะ
กำลังเรียนอยู่ปีสี่วิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
ย่านมินบุรี คือถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งแห่ง
แล้วก็ที่บริเวณเอวด้านขวาด้วยนะคะ คือเมื่อวานนี้นายชูเกียรติ
โคตมูลอายุ ยี่สิบห้า ปีพี่ชายของผู้เสียชีวิต
พร้อมญาติเดินทางไปรับศพในบาสที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ช่วงก่อนรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดราชสัทธารามคลองเจ็ดในอำเภอลำลูกกา
จังหวัดปัตตานี พี่ชายได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดดอนยานนาวาไปทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณที่เนี่ยค่ะบริเวณจุดเกิดเหตุ
ขณะที่ในเด่นโคตมูลพ่อบุญธรรมของผู้ตายเนี่ย
มีการนำอาหารคาวหวานดอกไม้ธูปเทียนมาทำพิธี
มีการวางเหรียญเชิญวิญญาณ สิบสอง เหรียญเรียกชื่อลูกชายกลับบ้าน สิบสอง ครั้ง
บอกให้ลูกชายกลับบ้านเรานะลูกนะเดี๋ยวพ่อพากลับบ้านเกิด
ฟังเหตุการณ์หน่อยค่ะ มีแต่อยากให้ลูกกลับบ้าน
ไม่อยากครับกลัวเขาวิญญาณเขาไปนั่งอยู่แถวนั้นอยากให้เขากลับบ้าน
ผมก็เคยเล่าให้ฟังไอ้พวกเรื่องสัญลักษณ์เนี่ยจะใส่
คือเราอาจจะไม่ใช่ตัวที่เขาต้องการหรืออะไรแต่ว่ามันโดนไปหมดได้ครับ
แล้วทีนี้ถ้าโดนไป ถ้าเราตายพ่อแม่เขาเสียใจเขาก็ติดคุก
เราก็ไม่ได้กลับมาแต่เราทำเขาเขาตายเราก็ติดคุก
มันก็มีอยู่แค่นั้นที่ผมบอกลูกว่า ชีวิตเขาเหมือนพ่อเขา
ตอนเขาเกิดมา อยู่ในท้องได้ประมาณหกเดือนพ่อก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
คนนี้ท้องก็สี่เดือน คือแฟนสาวก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย
ผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปพูดคุยกับนางสาวเปิ้ลนะคะเป็นแฟนสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุจู่ๆบาสเนี่ยมีการเปลี่ยนโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก เป็นรูปคู่
แล้วก็ส่งรูปคู่มาให้ดูในข้อความโดยไม่ได้บอกสาเหตุนะคะ จนมาเกิดเหตุเนี่ยเป็นภาพนี้นะคะ
ก็เลยรู้ว่าเนี่ยรูปคู่ทั้งหมดเนี้ยรูปคู่เหล่านี้เป็นภาพคู่เซตสุดท้ายแล้วที่แฟนเขาเนี่ยแต่งเอาไว้ให้
ก่อนหน้านี้เคยคุยเคยวางแผนครอบครัวกันไว้ว่าหากตัวของบาสเนี่ยเรียนจบปวชก็จะออกมาทำงานเก็บเงินเพื่อเตรียมพร้อม
รอลูกคลอดออกมาแล้วก็จะหาโอกาสไปเรียนต่อ ซึ่งบาสเองก็ตั้งใจเอาไว้มากอะค่ะเพราะเขาเองก็ไม่ได้มีโอกาสเห็นหน้าพ่อแท้ๆแล้วก็อยู่กับพ่อแท้ๆสักครั้งคือตัวเขาเองก็อยากเติมเต็มส่วนนี้ให้กับลูกและครอบครัว รวมถึงก่อนหน้านี้บาสเองเคยพูดเป็นลางเป็นลางบอกเหตุด้วย บอกว่าเป็นแฟนช่างต้องเข้ม
แข็งเพราะไม่รู้ว่าจะถูกดักทำร้ายวันไหน วันไหนที่เขาไม่รู้
เขาไม่อยู่เนี่ยก็ดูแลตัวเองดีเนี่ยค่ะเป็นคำพูดที่เคยพูดเอาไว้
ก็ไม่คิดเลยนะคะว่าคำพูดพวกนี้จะเป็นจริง
ยอมรับว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
เคยเห็นข่าวของคนอื่นนะพี่
ไม่เคยว่าจะคิดเจอกับตัวเอง

ไหนจะลูกในท้องอีกอะพี่
เขายังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าพี่
เขาจะมีครอบครัวไหมเขานึกถึงครอบครัวเขาหรือเปล่าอะพี่
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีนะคะ ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายทั้ง ห้า คนแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานชื่อจริงนามสกุลจริง
เพื่อขออำนาจอนุมัติออกหมายจับคนร้ายทั้งหมด ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะคาดว่าไม่นานค่ะ
น่าจะจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้ทั้งหมด เอาให้หนักเลยนะฮะ